พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของชุดชั้นใน
ชุดชั้นในปกติตากอยู่หลังหอหลังคอนโดนี่เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่ามีประชาชนไปพบอยู่ต้นไม้ริมข้างทางเป็นร้อยตัวเลย
เดี๋ยว เอาไปตากหรือว่าไงหรือไม่ใช่ฮะหรือเป็นความเชื่อหรืออะไร นี่
เปล่าเขาบอกว่าเป็นคาดว่าคาดว่านะจะเป็นฝีมือของคนโรคจิต

คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะคะห้อยตรงเตงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ถุงกาแฟหรือว่าผลไม้ เป็นเสื้อชั้นในสีต่างๆด้วย

ไม่มีไม่มีนะคะชาวบ้านบอกว่าเห็นชุดชั้นในผู้หญิงจำนวนมาก
ถูกนำไปทิ้งไว้บนต้นไม้เกือบร้อยตัวในภาพ
เขาไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ชาวบ้านบอกนะคะ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาสงสัยว่าอาจจะเป็นคนโรคจิต
หรือใครนำมาโยนทิ้งไว้เขาบอกว่ารับไม่ได้จริงเลย

เพิ่งจะเห็นเมื่อเช้าน่ะ

นั่งอืมแล้วแล้วไงครับพี่ยังไงต่อครับ จ้ะ

แล้วอย่างนี้พี่คิดว่าเขาขโมยมาหรือเขาเขายังไงความรู้สึกพี่
ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมาแขวนอย่างเงี้ย

เบื้องต้นชาวบ้านเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาเร่งเก็บชุดชะในกลุ่มนี้ออกไปแล้ว
และที่สำคัญอยากให้ตรวจสอบหาสาเหตุด้วยว่าใครเป็นคนทำ
พันธุ์ตำรวจเอกกิตติศักดิ์เกตอาราม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งก็คือดูแลจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
สั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตามหาเบาะแส
แต่ในพื้นที่ขณะนี้ยังไม่ได้รับการแจ้งความ
มีคนร้ายขโมยชุดชะในแต่อย่างใด
ใครสงสัยเป็นเจ้าของประสงค์จะรับคืนก็ยินดีค่ะตำรวจบอก

คว่ำ ขับมา และและกล่องปลิว
บรรทุกมาหลายกล่องกล่องชั้นบนปิว

แล้วเสียหลักเสียหลักด้านซ้ายกล่องบนสุดลงข้างทาง ตก ที่

รอตำรวจดูนะว่ามันมาจากไหนกันแน่นะครับ